แต่ข่าวนี้ดูเหมือนไม่ค่อยเก๋เท่าไหร่คุณ
ป๊อกพัศรกรนะคะถึงกับควันออกหูเลยคุณ
ลงในไอจีสตอรี่ส่วนตัวนะคะ
ตักเตือนหน่อยละกันพวกเกลียนคีย์บอร์ดคุณ
ก็เมาส์กันเรื่องเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือความรุนแรงในถ้อยคำนะ
เขาลือว่าเจ้าตัวทุ่มเงินก้อนโตไปกับงานแต่งเมื่อปลายปีที่แล้ว
จนไปกระทบกับธุรกิจของตระกูลค่ะคุณ
ส่งผลให้พนักงานเนี่ยไม่ได้โบนัสคุณเมื่อปีที่ผ่านมา
ไหนเขาก็ไม่ได้กันทั้งนั้นแหละโบนัสอะ มันเดือดร้อนอะไร เออนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวควงคู่ภรรยามาเคลียร์เรื่องนี้แบบชิล
ซึ่งคุณป๊อกนะบอกว่าออกตัวก็ไม่ได้โมโหเกลียนคีย์บอร์ดนะ
แต่ต้องการเตือนว่าแสดงความคิดเห็นแบบที่มันไม่เป็นความจริง

แล้วก็เออระวังจะโดนกฎหมายลงโทษเท่านั้นแหละค่ะ
จริงอยากแค่อยากจะเตือนหลาย ๆ คนว่า
สิ่งที่เขาทำอยู่มันเป็นสิ่งที่จริงๆมันผิดกฎหมายนะครับ
ก็สามารถจะโดนคนเขาเอาเรื่องได้
อย่างที่บอกจริงมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแล้ว
ตรงนั้นอาจจะทำให้คุณมีปัญหาในวันหลังก็เป็นไปได้
เราก็ต้องเขาเรียกอะไร
เพราะบางทีการที่แบบว่าคนอื่นสนุกแต่ว่ามันเดือดร้อนถึงคนอื่น
มันก็มันก็ไม่แฟร์กี้ว่ามันไม่แฟร์เนอะ
คือตอนแรกก็ลือไปก็ว่าจะวางแบบไม่สนใจ
แต่พอมันใช้คำพูดแบบไม่ดีเข้า
ลือกันเยอะขึ้นแล้วก็ว่ากันเยอะขึ้น
คือบางคนไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังจริง
บริษัทใหญ่ขนาดนี้เขามีการบริหารจัดการกันยังไง
คุณงานแต่งแค่นั้นขนหน้าแข้งไม่ล่วงหรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากนี้นะคะทั้งคู่ก็ได้เคลียร์เกี่ยวกับเรื่องทายาท
ที่มีคนตาดีแอบสังเกต
ว่าเปลี่ยนไปหรือเปล่าป่องแล้วหรือเปล่า

ที่จริงไม่ได้ป่องนะแค่เท่าเดิม
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าชุดมันมันอะไรอย่างนี้แล้วพอชุดผ้ามันเป็นผ้าแบบเขาเรียกอะไร

แต่แค่อวบขึ้น แค่โลเดียวเองนะ

ถ้าคนสังเกตนะ เป็นคนที่ไม่ได้เอวคอดจะเป็น
ไม่มีอะไรค่ะเป็นน้องไขมัน

มีอาจจะมีพุงบ้างเล็กน้อยคุณผู้ชม

ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้ป่องนะคะ

เขาไปซ้อมกีฬาสีของช่องเขานะ
เขาโชว์สเต็ปแดนอยู่บนรถกระบะก็แซ่บอยู่นะ

ใช่คุณนะคะแหมมีแอบเซ็กซี่เล็ก
รู้แล้วทำไมป๊อกหลงเสน่ห์กันจังนะคะ